เจ้าของอู่รถบัสที่ปฐุมธานีเนี่ย
คือเขาเพิ่งรับลูกจ้างมาคนหนึ่ง
ให้มาทำงานคือมีหน้าที่ขับรถรับส่งพนักงานจากปฐุมธานี

ทีนี้เนี่ยพอตอนเย็นเอ๊ะทำไมไม่ไปรับพนัก

ทำไมพนักงานบริษัทถึงไม่มีรถบัตรของบริษัทเราไปรับ

เจอรถบัสและเจอลูกจ้างคนนี้เป็นศพอยู่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรสวนพริก

ได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในรถบัส
อยู่ตรงข้ามกับองค์การบริหารส่วนตำบลสวนพริกไทย

ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องรีบเดินทางไปยังจุดที่เกิดเหตุเลย
ไปเจอรถบัสนิสสันด้านหน้าเนี่ยนะติดสติ๊กเกอร์

คือมันเป็นรถรับส่งพนักงานสายรังสิตภูนทรัพย์
ที่นิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในปฐุมธานี
ก็จะรับพนักงานไปส่งยังจังหวัดลบบุรี
แล้วจากการตรวจสอบคนที่เสียชีวิตเป็นผู้ชาย
คือนายที่คำพรยวงทองอายุห้าสิบสองปี
เป็นชาวอำเภอตาคลีที่นครสวรรค์
สภาพศพตอนที่ไปเจอเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือนอนคว่ำหน้าใส่กางเกงขายาว
เสื้อสีฟ้าไม่สวมรองเท้า
แต่ว่าไปเจอรองเท้าแตะหนึ่งคู่เนี่ย
ตกอยู่ตรงทางขึ้นฝั่งคนขับ
ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยก็เจอเงินสดติดตัวอยู่
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายไม่พบการรื้อค้นทรัพย์สินใดนะคะ
ทีนี้ลูกชายของเจ้าของบริษัทรถเนี่ยนะ
ก็รีบเดินทางมาจากนครสวรรค์เลย
ลูกชายของเจ้าของบริษัทรถเนี่ยคือนายประวิทย์รอดนินอายุ ยี่สิบสาม ปี
ก็เป็นคนที่สงสัยว่าลูกจ้างของเรา
ทำไมไม่เอารถบัสไปรับพนักงานไปส่งที่ลบบุรี
ใช่ เออแล้วเขาก็บอกด้วยนะ เอ๊ะแล้วหายไปไหน
บอกว่าลูกจ้างคนนี้ผมเพิ่งรับเข้ามาทำงานได้เดือนกว่าเท่านั้นเอง
ทีนี้พอลูกจ้างไม่ได้ไปรับพนักงานตอนเย็น
เลยประสานตำรวจให้ไปตรวจสอบ
ถึงได้รู้ไงว่าลูกจ้างที่เป็นคนขับรถบัสเนี่ยค่ะ

คือลูกจ้างที่เสียชีวิตเอารถมาจอดในจุดที่เสียชีวิต

เขาก็เลยตามมาเจอรถตามมาเจอศพ

บอกว่าศพของผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
ก็สอดคล้องกันเพราะว่าเจอตอนค่ำนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็เก็บภาพเอาไว้เป็นหลักฐานรวมถึงต้องชนะสูตรพลิกศพ
แล้วก็เชิญลูกเจ้าของรถไปให้ปากคำเพิ่มเติม
ไปสอบสวนหาสาเหตุแล้วก็จะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครของปอเต็กตึง
นำศพส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ตามญาติของลูกจ้างรายนี้
เพื่อนำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ ครับ